เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเกษตรกรเนี่ยเขาสามารถปลูกเมลอน
ทดแทนการทำนาสร้างรายได้อย่างดี
เขาทำได้อย่างไรติดตามกันเลยในช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
การทำอาชีพเกษตรกรบางครั้งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงแปรผันอยู่เรื่อย
อย่างเช่นเกษตรกรท่านนี้ทำนาปลูกข้าวรายได้ไม่ค่อยดี
จึงหันมาปลูกเมลอนครับ

ก็ตกตามนี้แล้วหันมาทำเมลอนหันมาทำเมลอน
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สวนเมลอนของพี่บุญชอบอิ่มเชื้ออยู่
เกษตรกรในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพักทันอำเภอบางรจันทร์
จังหวัดสิงห์บุรีที่ใช้พื้นที่ห้าไร่
สร้างโรงเรือน ยี่สิบ โรงเรือนเพาะปลูกเมลอน
อีกหนึ่งเหตุผลที่พี่บุญชอบหันมาปลูกเมลอนแทนการทำนานะครับ
ก็เพราะว่าเมลอนเป็นพืชอายุสั้นให้ผลผลิตเร็ว
ซึ่งปัจจุบันสามารถเก็บผลเมลอนได้มากถึงสัปดาห์ละ สาม
ห้า ตันโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
แล้วพี่บุญชอบมีเทคนิคในการปลูกเมลอนอย่างไรบ้างครับ
ศึกษาด้วยตัวเองนี่เนี่ยจากหนังสือบ้างไปดูงานบ้าง

พี่บุญชอบยังบอกอีกว่าปลูกเมลอนมาแล้ว ยี่สิบสาม ปี

จึงปลอดภัยต่อผู้บริโภคอีกด้วยครับ
ซึ่งจะมีการนำผลผลิตไปจำหน่ายร่วมกับกลุ่มเครือข่าย
ที่อำเภอราชบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นหลัก
และจะไปรวมกันขายที่ห้างสรรพสินค้าด้วยครับ
โดยราคาขายส่งกิโลกรัมละห้าสิบบาท
ขายปลีกที่หน้าสวนนะกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
และทำให้มีรายได้สม่ำเสมอตลอดทั้งปี
อีกทั้งยังสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ ดีดีดีดี แม่เมลอนนี่ปลูกแล้วดีจริงไหม คนมี คนมีฟาร์มเมลอนสวนเมลอนก็อย่างนี้แหละ อืม ค่ะจริงค่ะ เออใช่ถูกต้องแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าไม่ไม่ว่าจะทำการเกษตรอะไรจะ ปลูกอะไรแล้วแต่ต้องศึกษา ก่อนว่าตัวเอ่อสิ่งที่เราจะปลูกนั้น มันมี อืม จริงอืม
ชอบความชื้นอากาศอุณหภูมิแบบไหนอันนี้สำคัญ